นายวิล่าจันพิทักษ์ซึ่งเป็นอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์
ออกมาเปิดเผยนะคะว่าพบข้อมูลว่า
มีพิรุษเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสนามกีฬาเจ็ดแห่งของกรมทางหลวง
ด้วยวงเงินกว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
ไม่เสร็จนะคะแล้วก็ไม่มีการเสียค่าปรับตามสัญญา
นายวิล่าจันพิทักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่า
ได้ไปพบพิรุษถึงกรณีที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
นำงบประมาณให้กรมทางหลวงไปสร้างสนามกีฬาเจ็ดจังหวัด
ประกอบด้วยที่อำนาจเจริญสกลนครสะแก้วมหาสารคาม
สมุทรปราการ เพชรบูรณ์ นราธิวาส
และศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติที่เป็นสนามกอล์ฟ

วงเงินรวมๆแล้วก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท

โอนงบประมาณให้กรมทางหลวงเบิกจ่ายแทนกัน
ทั้งที่กรมทางหลวงก็มีภารกิจหลัก
ในการก่อสร้างบำรุงรักษาทาง
ไม่ได้มีภารกิจที่เกี่ยวข้องด้านกีฬา

โดยไม่ระบุว่าถ้าสร้างไม่เสร็จแล้ว

ก็คือการที่กรมทางหลวงมีศูนย์สร้างทาง

ศูนย์สร้างทางที่จังหวัดลำปาง

ทำให้เกิดข้อสงสัยถึงความ

นายวิลาศบอกว่าการสร้างสนามกีฬาทั้งเจ็ดแห่ง
ความจริงต้องสร้างให้เสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

ก็ยังสร้างไม่เสร็จเป็นภาระงบประมาณ

อีก สาม ครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่

และครั้งที่สามคือ สิบห้า ตุลาคม
ซึ่งอธิบดีกรมทางหลวงที่อยู่ในช่วง

นายชูศักดิ์เกวี และนายธานินสมบูรณ์

รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องในวงการกีฬา

ไม่น่าจะมีแค่ข้าราชการประจำเท่านั้น